มาถึงคดีใหญ่กับเรื่องของคดีทุจริตเงินทอนวัดมูลค่าเป็นร้อยล้าน
นะครับตำรวจเขาร่วมกันกับหลายหน่วยงาน
ทั้งบกปปปปชแล้วก็ปอท.
ส่วนที่กำลังกันเมื่อวานบุกเข้าไปในกุฏิของเจ้าคุณแจ๊ค
หรือว่ารองเจ้าคณะจังหวัดนครนายกนะครับ

กุฏินั้นไปเจอของกลางมากมาย
สุรานอกสุราไทยถุงยางอนามัยและปืนบีบีกัน
แต่ของกลางเหล่านี้ท่านบอกว่าเป็นของลูกศิษย์ท่านมาฝากเอาไว้

คนเห็นภาพในกุฏิโอ้โหนี่เหมือนไม่ใช่สภาพกุฏิแล้วท่าน
ทำไมมันดูแบบมีข้าวของเยอะแยะมากมาย
สีชมพูแล้วก็มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเยอะไปหมดเลย
ภาพที่เห็นเป็นตำรวจกองบังคับการป้องกันและปรับปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ
ร่วมกันกับหลายหน่วยงานทั้งปปชแล้วก็ปอท.
ไปอ่านหมายค้นของศาลจังหวัดนครนายกต่อหน้า
ศนาแห่งชาติรวมไปถึงไปตรวจยึดทรัพย์สินที่ได้มาจาก
การกระทำความผิดหลายรายการโดยเป้าหมายสำคัญของการตรวจค้นคือ
ของคดีนี้จากการตรวจสอบนะครับข้าวของต่างที่ไม่น่าจะอยู่ในกุฏิ
สุราไทยสุรานอกรวมกันแล้วห้าขวดในตู้เย็นไปเจอเบียร์หนึ่งกระป๋อง
ค่ะนะฮะที่น่าแปลกมีปืนบีบีกันกับถุงยางอนามัยด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะฮะ ครับ มันไม่น่าจะอยู่ในกุฏิของท่านรองเจ้าคณะจังหวัดหรือเปล่า เบียร์บีบีกัน ถุงยางอนามัย
แล้วอยู่ข้างเตียงด้วยเหรอเออนี่นี่ถุงยางอนามัยไม่น่าอยู่ในกุฏิของเจ้าอาวาสหรือเปล่า
ค่ะนะฮะแต่ท่านบอกว่าเป็นของลูกศิษย์ท่านไม่ใช่เป็นของท่าน เป็นของลูกศิษย์
เบียร์เนี่ยมีคนเอามาแก้บน ค่ะ เออ ใช้เอ่อ อืม ท่านจะเก็บไว้ทำไมก็ไม่ทราบ นะฮะ
ข้อมูลหรือว่าคำกล่าวอ้างเนี่ยคล้ายกับทิศอ๋อยเลยเนาะ
คล้ายกันนะฮะจากนั้นก็มีการนิมนต์เจ้าคุณแจ๊บไปสอบปากคำที่สพเมืองนครนายก
พร้อมยึดของกลางที่ตรวจค้นในกุฏิได้ทั้งหมดนะฮะทั้งสุราทั้งเสื้อผ้าที่สำคัญนะคุณผู้ชม
ค่ะ มันมีเสื้อผ้าของเด็กวัยรุ่นกับเด็กเด็กเล็กอยู่ในกุฏิท่านด้วย
ของใคร เป็นของใครทำไมมีเสื้อผ้าเด็กไปอยู่ในนั้น อ๋อน่าจะเป็นของญาติแหละค่ะ
อาจจะเป็นไปได้ก็เอาทุกอย่างไปตรวจสอบรวมทั้งนิมนต์เจ้าอาวาสวัดอื่นอื่นในพื้นที่
บุคคลหรือว่ารายรูปด้วยนะครับหลังจากสอบปากคำเสร็จ
พลตำรวจตรีจรูลเกียรติปานแก้วผู้บังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบนะฮะ
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแถลงว่าตำรวจหลายหน่วยงานได้ร่วมกันกว่า หกสิบ นาย
เหตุการณ์นี้มันเป็นการเปิดยุทธการล้างบาปปราบอาลัชชีทุจริตเงินทอนวัด
กระจายกำลังไปตรวจค้น ห้า จุดเป้าหมายในพื้นที่จังหวัดนครนายกนนทบุรีและกรุงเทพมหานคร
ก่อนหน้านี้เขามีการตรวจสอบตรวจสอบพบนะฮะว่านายนพรัตน์เบญจวัฒนานันท์หรือว่าอดีตผู้อำนวยการสำนักพุทธ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีทุจริตเงินทอนวัดที่อยู่ระหว่างการหลบหนี
ค่ะ ท่านเนี่ยร่วมกันกับเจ้าคุณแจ็คนี่แหละแล้วก็เจ้าอาวาสวัดหลายวัดทุจริตเงินอุดหนุน
วัดในพื้นที่จังหวัดนครนายกสิบสองวัด
โอ้โหคือตรวจสอบกันมาตั้งแต่ปีหกศูนย์นะคะส่วนปฏิบัติการครั้งนี้เป็นเฟสที่สี่แล้ว ถูกต้อง
แล้วสิบสองวัดนี้เป็นเงินมูลค่าหนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านบาท นะครับหลังจากที่เจ้าอาวาสแต่ละวัดได้รับเงินไปแล้วเนี่ย ค่ะ
เฉลี่ยวัดหนึ่งสองล้านสามล้านสูงสุดยี่สิบล้านบาทเขาก็จะมีการทอนเป็นเงินสด
การที่เอาเงินทั้งหมดนี้หนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านให้กับวัดเอาไปทำอะไรก็ไปซ่อมแซมบุรณวัด
ไอ้ที่เหลือก็จะทอนกลับมาเป็นเงินสดทั้งหมดแล้วเอาไปให้ใครเอาไปให้เจ้าคุณแจ็คก่อน
หลังจากนั้นเจ้าคุณแจ๊คก็จะแบ่งเงินเป็นส่วนส่วนส่วนมอบคืนให้กับวัด
นี่แหละค่ะเป็นที่มาของคำว่าเงินทอนคือบางวัดบอกว่าไม่ได้เงินกลับมาแม้แต่บาทเดียวเลย
นั่นสิก็ทอนไปหมดแล้วไงนะฮะจริงก็ให้เอาเงินไปบุรณะซ่อมแซมวัด
แต่ดันไปเอาเงินสดย้อนกลับมาแล้วส่งคืนให้กับเจ้าคุณแจ๊คก่อน
เจ้าคุณแจ๊คถึงจะแบ่งสรรปันส่วนคืนให้กับวัดต่างต่อไป
ค่ะแต่อ้างแบบนี้ว่าไอ้เงินที่เอาคืนมาเนี่ยเดี๋ยวจะมอบกลับไปให้สำนักพุทธ
นำไปบริจาคให้วัดที่ขาดแคลนแต่มันไม่ถึงไงมันไม่ถึงวัดที่ขาดแคลน
แต่มันอยู่ที่เนี่ยพระเหล่านี้แหละ ตรวจสอบเส้นทางการเงินได้
ถูกต้องนะฮะโดยเงินที่เจ้าคุณแจ๊ครวบรวมเอาไว้กับตัวเขาเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสิบล้านบาท
แล้วก็แบ่งให้กับนายนพรัตน์ซึ่งเป็นอดีตผู้อำนวยการสำนักพุทธด้วยนะฮะจากการสืบสวนยังพบว่าเจ้าคุณแจ็คกับอดีตผู้อำนวยการสำนักพุทธเนี่ยยังได้เงินส่วนหนึ่งเนี่ยเอาไปซื้อที่ดินและทรัพย์สินจำนวนมากนะฮะอย่างเช่นทั้งคู่เนี่ยไปกว้านซื้อที่ดินจากชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดนครนายก
แล้วเขาสนิทกันมาสามแปลงรวมแล้วสิบกว่าไร่มูลค่าสิบแปดล้านหกแสนบาท
แต่รายชื่อในการเป็นผู้ครอบครองที่ดินนั้นเป็นคนในครอบครัว
ไม่ได้เป็นตัวท่านกับอดีตภูมิในการสำนักพุทธนะฮะ
เป็นคนถือกรรมสิทธิ์แทนเพื่อเป็นการอำพรางอำพรางทรัพย์สินแล้วเงินที่โยกไปซื้อ
ทีนี้คำถามที่เราถามไปว่าไอ้เหล้ากับถุงยางอนามัยและปืนบีบีกันที่ไปเจอในกุฏิท่านของใครกันแน่
ท่านก็อ้างว่าโอ้เป็นลูกศิษย์นำมาเก็บเอาไว้แหละท่านก็เก็บเอาไว้ให้

ฐานเป็น เจ้าพนักงานร่วมกันเบียดบังทรัพย์เป็นเจ้าพนักงานใช้อำนาจหน้าที่โดยทุจริตเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบแล้วก็ร่วมกันฟอกเงิน
เติมด้วยนะคะ พอมันมีข่าวแบบนี้ ถามจริงพุทธศาสนิกชนเนี่ยเวลากลับไหว้พระเนี่ยไหว้ได้อย่างสนิทใจไหมคะเออเพราะว่ามันมีอีกหนึ่งกรณี ใช่ครับ